คุณล่ะโหลดหรือยัง รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุก
สนับสนุนโดยไฮลักษ์รีโว

ครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเป็นเทปของเหล่าดารา
ที่จะมาแปลงร่างเป็นนักตักสุดอึด
อื้อหือแข่งกันตักแข่งกันโกย
เพื่อคว้าแจ็คพอร์ตเงินแสนสร้างกุศลทำบุญล็อตใหญ่
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ และพวกเขาทั้ง สี่ คน
จะได้พบกับเกมการตักสุดแปลกในรอบต่างๆ ดังนี้ กติกาการแข่งขัน ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สี่ คน จะต้องแข่งกันตักสิ่งของปริศนาใน Golden Basket ตามเวลาที่กำหนด หกสิบ
วินาทีใครตักได้น้ำหนักน้อยสุดจะต้องกลับบ้านไปก่อน
โดยในแต่ละรอบจะมีโจทย์ในการแข่งขันแตกต่างกันไป
สวัสดีครับ

จากทางบ้าน แต่วันนี้ราย อืม
การของเราทุ่มทุนสร้าง เขาไม่ได้มาจากบ้านแล้วเขามาจากดาวอังคารเหรอที่เนี่ย

ยัง จะบอกว่า

ไม่ใช่คนธรรมดา
แล้ววันนี้นะแขกรับเชิญของเรานักตัก

ดีเจเจมส์ครับ

ตอนนี้นะครับน้องทีก็จะประมาณแปด เก้า สิบเดือนแล้วครับ
ขนาดอายุลูกยังไม่มั่นใจ

เดี๋ยวพอหนึ่งขวบจะพาไปแข่งรถดริฟต์นะฮะ

พูดถึงวันนี้ดีกว่า วันนี้เนี่ยมาสังเวียนแห่งการตักเนี่ย ครับ
คุณไม่ได้มาธรรมดานี่คือไม่ได้มาตักเพื่อตัวเองใช่ไหม ใช่

วันนี้นะฮะถ้าเกิดผมได้ของรางวัลแล้วก็แจ็คพอตของรายการไปนะ
ผมจะเอาทั้งหมดเลยนะครับ ไปช่วยกับพี่ๆที่เป็นทหารอยู่ภาคใต้
ปรบมือก่อนปรบมือก่อนถึงใจจริงๆที่บอกว่า
ถ้าเกิดเราสามารถทำอะไรเพื่อเขาได้
เราจะเอาส่วนนี้แหละไปช่วยพวกเขามีกำลังใจในการใช้ชีวิตมากขึ้น

หนุ่มพ่อลูกอ่อนที่ตั้งใจจะมอบรางวัลการตักในคืนนี้ให้กับทหารใต้
เพราะเขาคือรั้วของชาติคือนักรบผู้ยิ่งใหญ่
แม่ใจพี่ทหารนี่เขาหล่อมาก ใจหนุ่มเจมส์นี่ก็เช่นกันล่ะครับ

ผมกลัวผู้หญิงในนี้แค่คนเดียว

เขาคือรุ่นพี่ที่สามารถคว้าปริญญาโทจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้

คนนี้นะผมบอกเลยนะเขามีเทคนิคในการวางแผน

คิดว่าจะไปให้ถึงจุดสูงสุดเพราะทำเพื่อทหารไทยครับ ตบมือดังต้อนรับคุณจ้าจ๋าครับ สวัสดีค่ะ ดู เดี๋ยวเดี๋ยวมันมาป่วน เรา
นมาเนี่ยเราไม่รู้นะว่ามัน มีผีตนไหนตามเรามาด้วยอ๋อเพื่อน กันลืมลืม สามี สามี สวัสดี ค่ะพี่จ้าจ๋า เออ ครับผม อ๋อ เพื่อนกันไหมอ๋อโอเค สวัสดีครับสวัสดีครับ เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกันเพื่อนกันเพื่อนกัน เพื่อนกัน สวัสดีค่ะดูท่าทางอยู่บ้านไม่ค่อยได้พูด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

เพื่อสุนัขและแมวจุฬาลงกรณ์ มีอะไรจะพูดกับทั้งสาม
คนไหมว่าให้เขาออมๆให้เราหน่อยจะได้ช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวไปกับเรา โอ้โห
ไม่กลัว กลัวช้า นี่ คุณตุ้ยเกียรติกมลลาธา สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ กราบแทบเท้าด้วยครับผมครับผม สวัสดีครับ เอาอยู่นู่น

ตอนหลังนี้ผลงานเยอะมาก มีวิธีการแบ่งเวลาไงบ้างครับผม ครับผม
เอานาฬิกาออกมาแกะเป็นสามส่วนก็แบ่งเวลากันไป

พี่เจมส์เป็นมูลนิธิของทหารพี่จ้าจ๋าเพื่อสุนัขแล้วก็แมวเพื่อสัตว์เลี้ยง
มูลนิธิสุพนิมิตรแห่งประเทศไทย

ปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นกับสังคมไทยเยอะมาก
ทำไมถึงเลือกที่จะมามูลนิธินี้คะ?

แถมจิตใจดีอยากช่วยเหลือเด็กผู้ยากไร้

พี่ตุ้ยเขาจะมอบให้กับมูลนิธิสุพนิมิตรแห่งประเทศไทย
เพราะว่าเด็กนี่คืออนาคตของชาติ

คุณกลัวใครพิเศษ สามคนที่ผมกลัวผมกลัวมินครับ

อย่างนี้เลยนะ ทำไม สวัสดีครับมินครับ สวัสดีค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างที่เราเนี่ยสูงกว่าไอ้ที่ชั่งนิดเดียวเอง

วันนี้มาเนี่ยเขาบอกว่าแจ็คพอตเราไม่ทำเพื่อตัวเองเราทำเพื่อคนอื่น

ของน้องเต้ยกับน้องอเล็กค่ะ
คือคุณเต้ยคุณอเล็กซ์เนี่ยเขามีมูลนิธิเพื่อช่วยช้างอยู่แล้ว

ช้างเนี่ยถ้าสมมุติล้มป่วยใช่ป่ะคะ

ทีนี้เราต้องรีบส่งเขาไปโรงพยาบาลไง
ทีนี้รถอะรถที่ใช้ในการส่งช้าง

เราก็เลยต้องการรถมาใช้สำหรับ เคลื่อน เคลื่อน ย้าย เคลื่อนเคลื่อนย้าย ลำบาก

แล้วก็เอาไปใช้ในศูนย์วิจัยด้วย

และนักตักคนสุดท้ายของเราในวันนี้
คุณมิน นักแสดงสาวร่างเล็กไซส์โหลด
แต่เรื่องการตักน่าจะโหดไม่ยอมแพ้ใคร
เพราะเธอตั้งใจจะมอบให้กับช้างเพื่อนยาก

พอเขาเป็น ผู้ชายเราจะเป็นคนแบบหวั่นไหวกับผู้ชายนิดนึงทำไมอะ

เข้าสู่การแข่งในรอบที่หนึ่งครับ
กติกาการแข่งขันในรอบที่หนึ่ง
ซึ่งสิ่งของแต่ละชิ้นก็จะมีขนาดและความยากในการตักที่แตกต่างกันออกไป
ได้ไหมตุ้ยได้ไหมแกไหมแกไหม ขา

ครับ ข้างหน้านี่แหละดีแล้ว

พี่เจมส์หันหลังนิดนึงหันหลังนิดนึงโอเคหล่อมาก เอาข้างหน้าสิ โอ้โหสุดยอด เจมส์ไหน

วันนี้จ้ะมีของปริศนา

คือสารพัดสิ่งของกลิ้งได้
และนี่แหละครับสิ่งของปริศนา

สารพัดสิ่งของกลิ้งได้
จะให้ธรรมดาได้ยังไงล่ะครับ
อย่าลืมนะว่าทุกคนมาในวันนี้เนี่ยทำเพื่อมูลนิธิของตัวเอง
ใช่ ฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาร่วมลุ้นร่วมให้กำลังใจพวกเขา

ใครเชียร์ใครก็ส่งกำลังใจผ่านจอทีวีมาคุณผู้ชมครับ

ประกอบไปด้วย หวดนึ่งข้าวเหนียว

ถาดสารกระจาดกระติ๊บ

อยากได้ที่เป็นงอบนะฮะเป็นหมวก

อยู่ที่คุณแล้วค่ะคุณเจมส์ หนึ่งถึงเก้าหมายเลขไหนดีครับ

คุณเจมส์อยากได้หมวกสานแต่เดี๋ยวก่อนนะครับแม่
ทำไมเดินเลยไปอย่างนั้นล่ะครับอืมอย่านะอย่าอย่าอย่าคิดที่
สี่ เรียนเชิญค่ะ

ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเราต้องใช้ความคิดครีเอทีฟในการตัก
แล้วเราอาจจะไวกว่าเนี่ยอาจจะไวกว่าจ้าจ๋า

ไวกว่าทุกคนนะครับเพราะว่า ไวกว่าทุกคนเลยในในห้องส่งนี้ ไวกว่าตุ้ยด้วย

ผมเนี่ยไปหัดวิ่ง มานะฮะแล้วเวลาผมวิ่งเนี่ยเออ

ตามมากระทืบครับผมเพราะว่าผมวิ่งทองที่ตลาด

ดีมาก เกือบดีแล้วนะเกือบดีแล้ว ครับผม น้าจ๋า

ไม่ทราบจะเลือกชิ้นไหนดีเหรอครับ

อยากได้อันอันแรกเลยที่มันเป็น

หวดนึ่งก็ เอ่อ นึ่งนึ่ง ข้าวเหนียว งวด นึ่งข้าวเหนียวใช่ไหมคะ

คะ
หมายเลขสองเอาล่ะ

เปิดเจอหวดได้หวด

ไม่เป็นไรแต่เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ พี่ตุ้ย พี่ตุ้ยอยากได้ชิ้นไหนพิเศษ ครับ
ผมอยากได้ที่เหมือนเอาไว้ใส่ขนมขายครับ พี่ตุ้ยหมายเลขสองกับหมายเลขสี่เลือกไม่ได้ละ หนึ่งถึงเก้าหมายเลข
หมายเลขหกครับ หกครับ โอ้โหอันนั้นเขาเรียกว่า
ให้พี่ได้ดั่งใจหวังแล้วกันนะครับ อยากได้อันนี้ก็ได้อัน นี้ ได้แน่นอน จัด ไป

ไอ้นี่ยืนมองเหมือนเกาหลีตกรถ

เออถึงแม้ว่าเจมส์อาจจะไปไม่ถึงฝั่งฝัน
ใช่เพราะเจมส์ต้องรีบกลับไปชงนมให้ลูกกิน ครับผม

ใจนะอะเชิญคุณตุ้ยประจำที่ คุณตุ้ยครับ
ตอนนี้เนี่ยคุณเจมส์แช่งคุณอยู่ในใจอยู่ใจจดใจจ่อ
ถ้าเลือกได้เนี่ยคุณจะเลือก item ชิ้นไหนคะ?
ชิ้นที่มีรูมีรู เอาให้ดี เอาเอาปะล่ะ เอามาทำไมอะ ถ้าได้เราแลกกันนะ เออ อยากได้ชิ้นนั้นนะคะ ที่เป็น นึ่งข้าวเหนียว ชิ้นไหนครับหวด อะหมายเลขสี่สองหก
ไม่ได้แล้วค่ะหนึ่งถึงเก้าหมายเลขไหนดี หนึ่ง ค่ะ หนึ่งเลย โอ้ยมี
คนอยากได้หวดกันทั้งนั้นเลยนะครับยัง

ขอให้คุณมินโชคดีแล้วกันนะครับ อันนึง ไม่เมื่อกี้รู้สึกคันมือเลยอะ เหมือนจะได้ตังค์อะ ยังไงทำไมเหรอ ถือว่าเป็น golden item ที่ทรงอานุภาพ

เนี่ยอุ้ยเราไปดู golden item ที่ไม่มีใครเลือกแล้วกันนะครับ หมายเลขสามหมวกสาน หมายเลขเจ็ดตะกร้าสานก้นรั่ว หมายเลขแปดกระติบ
และสุดท้ายหมายเลขเก้าถาดผ้าครับเรามาดูสรุป Golden Item ของนักตักแต่ละคนกันนะครับ
คุณเจมส์ได้ตะกร้าสารไม่เสร็จ คุณจ๊ะจ๋าได้ถาดสาร คุณตุ้ยได้

ผู้เข้าแข่งขันทั้ง สี่ ท่านครับ คุณจะมีเวลา หกสิบ วินาที ในการตักใช้ Golden Item ในมือเท่านั้น พร้อมนะครับ ขอให้โชคดี ตักได้เท่าไหร่ ดัง

เฮ้ย ตายยังอะ เจ๊

น้ำขิงให้ลุงหน่อยน้ำขิงให้ลุงทีมงาน อย่างนี้มี
ยังไหวอยู่ใช่ไหมคะ ทำไมทำไมดูในทีวีมันไม่ มันไม่เหนื่อย ตุ้มอย่าพูดเลยตุ้มอันใหญ่มากเลย มันเหี่ยว มันตัดได้ไม่เต็มที่ มันเหี่ยว คือตอนแรกคิดว่า

ไปถึงมันเหี่ยว แล้วเราอะ อันนั้นเหี่ยว นี่ห่วยเลยนะ เฮ้ยแต่ เจมส์นี่มาดีนะครั้งแรกที่วิ่งไปตักเนี่ยเห็นชัดเจนเลยว่าตักแต่ลูกเทนนิสอย่างเดียวเราคิดในเฮ้ย คนนี้ฉฉลาด
ลาดไป รอบสองลูกยางหมดเลยอ๋อครั้งแรกโอเคครับผม หลังเราคุยกันเลย ครับ ได้ครับ รอบแรกโอเคครับ ประมาณรอบสามเนี่ยครับๆคุยกับคุณได้ยังเนี่ย เป็นยังไงบ้างแต่ละครั้งที่ไป รอบหลังๆ
ทำอะไรอยู่วะเนี่ย ครับผม มั่นใจอยู่ไหมมั่นใจอยู่ไหม คุณจ้าจ๋า เฮ้ยลูกเทนนิส
ผมเยอะอยู่นะ อ่า อ่าดูนี้เยอะนะ เขาให้ตักลูกเทนนิสเหรอ เขาให้ตักทุกลูกแหละแต่ว่าลูกเทนนิสมัน
มีน้ำหนักที่เยอะกว่า เชื่อไหมตักลูกเทนนิสไม่ได้เลยอะที่ตักมาเนี่ยลูกเบา
นั้นเลย เพราะว่าช้อนขึ้น ปรากฏพอตักเทนนิสนะ เป็นอย่างนี้เลยยู เออเออ บิดบิดบิดบิดโอ้ น่าสงสารจังเลย ใช่ เออแต่คุณเจมันหลังๆก็ หลังๆ เอาเทนนิสไปเยอะเหมือนกันนะ เรามา
ดูดีกว่าว่าผลคะแนนกิโลทองในรอบนี้ของแต่ละท่านนั้นได้เท่าไหร่ และนี่คือกิโลทองของผู้แข่งขันในรอบที่หนึ่งครับ โอ้ ห้ากิโล คนที่ทำกิโลทองนี่สูงสุดในทำไปได้ถึงห้ากิโลสี่ขีดไล่มาเลยห่างกันหลายกิโลเหมือนกันนะ ไปไกลเบอร์หนึ่งของเราเนี่ย คนเดียวเนี่ยเรียกว่า
เกือบจะอีกสามท่านรวมกันเลยนะครับ ไปไกลมาก เดี๋ยวนะ ถ้าผมได้ หนึ่งจุดหนึ่ง เนี่ย ผมจะรู้สึกเฉยๆ แต่ว่าถ้าหนึ่งในสามนี้ได้ หนึ่งจุดหนึ่ง แทนผมเนี่ย
คุณทำอะไรไม่ได้แล้วนะ ไม่ คุณผู้ชมครับ รายชื่อต่อไปที่ผมจะประกาศนะครับ ค่ะ
คือผู้เข้าแข่งขันที่ได้กิโลทองสูงที่สุดผ่านเข้ารอบไปเลย

พ่อลูกอ่อนคุณเจมส์และสาวหน้าหวานอย่างคุณจ้าจ๋า

ก็ให้จ๊ะจ๋าเข้ารอบแล้วกันนะครับเฮ้ย คุณเจมส์ครับ โอ้ย โอ้โห
อะไรเกิดล่ะครับเนี่ยโอ้ยเศร้าจริงๆเลย ผมนี่หมด

ในการพากย์แล้วล่ะครับอืมเพราะว่าสาวหน้าหวานอย่างคุณจ้าจ๋าเนี่ยตกรอบไปซะแล้ว